กันค่ะที่เรื่องคดีของเขาเรียกว่ามันสะเทือนขวัญแหละ
เรื่องของความรักถ้าเกิดว่ามันมีมากกว่าสองมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว
แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่มีมากกว่าสองเท่านั้นแต่มันจบแบบไม่สวยเพราะกลายเป็นศพทันที
ไปดูเรื่องราวนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ห้องเช่าหลังหนึ่งนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลวังพง
อำเภอปรานบุรีค่ะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพอรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงไปถึงค่ะก็ไปเจอกับศพของนางสาวนิพาพรอายุสามสิบห้าปี
สภาพเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่แบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะที่บริเวณหลังห้องจมกองเลือดค่ะ
แล้วตรงหัวเนี่ยถูกยิงค่ะหนึ่งนัดข้างศพของเธอยังไปพบกับปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่ด้วย
ตรงบริเวณนอกกำแพงรั้วหลังห้องเช่ามีอีกหนึ่งศพนะคะเป็นศพของนายภูวิทย์อายุสี่สิบเก้าปี
สภาพนอนตะแคงคว่ำหน้าบาดแผลจากรูกระสุนบริเวณเหนือคิ้วขวาหนึ่งนัด
ปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มมตกอยู่เหมือนกัน
และยังไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันเนี่ยตกอยู่หน้าห้องเช่าด้วยอีกหนึ่งปลอก
ตรงนอกกำแพงรั้วตำรวจก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
คนก่อเหตุทราบต่อมาก็คือแฟนของผู้หญิงที่เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
แฟนของนางสาวนิพาพรค่ะนายออฟชื่อจริงว่านายนิพัฒน์พงษ์วงศ์สวัสดิ์อายุสามสิบหกปี
สันนิษฐานว่าชนวนการก่อเหตุในครั้งนี้ที่เกิดการยิงถึงสองศพมาจากเรื่องของชู้สาวค่ะ
เพราะผู้ก่อเหตุแอบจับผิดได้ว่าแฟนสาวของตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่าจะไปมีคนอื่นหรือเปล่า
ทีนี้เรื่องของเรื่องบ้านหลังเนี้ยห้องเช่าหลังเนี้ยทางด้านของตัวผู้ก่อเหตุ
เป็นคนเช่าให้แฟนสาวอยู่เอาจริงเขาก็อยู่ด้วยกันนะ
แต่ผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องออกไปทำงานไปไปมามาบ้างแบบนี้
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุตอนเที่ยงคืนชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณสักสี่นัด
แล้วก็ได้ยินเสียงสุนัขในเห่าหอนตลอดเวลา
คือเอาเขาก็ไม่ได้กล้าออกมาหรอกนะคะเพราะมันดึก
แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยมาเจอว่ามีคนถูกยิงเป็นศพซะแล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
ตรวจสอบปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยทางด้านของนายออฟมาเคาะประตูเรียกแฟนตัวเองที่หน้าบ้าน
แฟนไม่ยอมเปิดประตูค่ะมีการยิงปืนขู่ก่อนหน้านั้นหนึ่งนัด
จากนั้นเมื่อแฟนไม่ยอมเปิดจึงตัดสินใจเอาท่อนเหล็กเนี่ยทุบลูกบิดประตูจนพัง
แล้วตัดสินใจพังเข้าไปในบ้านเช่าแล้วก็ไปเจอทั้งคู่อยู่ด้วยกัน
เจ้าตัวโมโหควักปืนออกมาค่ะไล่ยิงทันทีผู้ชายเนี่ยปีนกำแพงหลบหนีเข้าไปนะ
หลบหนีออกจากนอกห้องไปแต่ตัวในออฟผู้ก่อเหตุเนี่ยตามไปจ่อยิงจนกลายเป็นว่าเสียชีวิตทั้งสองศพเลยนะคะ
เวลาต่อมานายออฟค่ะก็เดินทางมามอบตัวพร้อมกับทนายแล้วก็ให้การรับสารภาพ
นักข่าวเองพยายามซักถามถึงปมก่อเหตุค่ะเขาก็บอกว่าคือตัวเขาเงียบไม่ยอมตอบอะไรใดๆ
แต่ตอนนี้อย่างไรก็ตามทางด้านของนายออฟถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ยิงปืนในที่สาธารณะด้วยถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ก็เป็นปมเหตุจากเรื่องชู้สาวระแคะระคายว่าเอ๊ะแฟนตัวเองเนี่ยหรือภรรยาเนี่ยมีคนอื่น
แอบกลับมาแล้วด้วยความสงสัยในช่วงกลางคืน
เมื่อเคาะประตูแล้วไม่เปิดแล้วเปิดมาก็พอพังเข้าไปเจอคาตา ครับ